อยู่ที่กระแสเตียงหักรักร้าวของคนในวงการบันเทิงนะคะ

ต้องถามหมอดูหรือเปล่าว่าดวงของช่วงนี้วงการบันเทิงเป็นอะไร

หนึ่งคู่ในวงการบันเทิงบ้านเรานั่นก็คือคู่ของคุณไทยเอกพันธ์

ที่เตรียมจะจรดปากกาเซ็นใบหย่ากันแล้วนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันมานานถึงสิบสองปีนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเหตุผลหลักในการเลิกรากันเนี่ย
เป็นเพราะว่าเรื่องของเวลาแล้วความรักของทั้งคู่เนี่ย

แต่ยืนยันว่ายังเหลือความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
และไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามตามที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้นะคะ

ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า
ชีวิตครอบครัวมันก็มีทั้งประสบความสำเร็จและก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ณจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหมางเมินชินชา
แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับใครคนใดคนหนึ่งไม่สำคัญ
พอมีจุดนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บการแหนงหน่าย
หรือว่าการเริ่มที่จะแบบหมดใจมันก็จะเริ่มเพิ่มเริ่มขึ้นมา
เพราะว่าเราอธิบายให้ลูกฟังแล้วลูกโอเค
ถ้าพ่อมีความสุข หนูยอมรับได้
ก็อยู่กันมาประมาณสิบสองปี สิบสองปีกว่าๆนะครับ
ก็มันก็ใจหายทุกคนแหละแต่มันก็คงจะเขาคงอาจจะไปเขาภาวนานะฮะ
ให้ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองไปเจอคนที่รักเขามีเวลาให้กับเขา